คุณผู้ชมนับตั้งแต่มีมาตรา สี่สิบสี่ ออกมาในเรื่องของการควบคุมแล้วก็เข้มงวดในการจราจรทั้งเรื่องการคาดเข็มขัดนิรภัยเรื่อง การห้ามนั่งหลังท้ายกระบะ ช่วงที่เป็นมาตรา สี่สิบสี่ ออกมาก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเยอะแล้วแต่พอมาช่วงนี้ยิ่ง ใกล้เทศกาลสงกรานต์และยิ่งวันนี้วันแรกที่เขาบังคับใช้อย่างจริงจัง ครับอืม อืม
กระแสไม่พอใจใช้คำนี้แล้วกัน กระแสไม่พอใจและไม่เห็นด้วยออกมาเยอะแล้วก็ล้นหลามมากๆจริงๆนะคะสำหรับมาตรการที่ทางรัฐบาลบอกว่าจะช่วยป้องกันอุบัติเหตุแล้วก็ลดการสูญเสียบนท้องถนนได้ประเด็นนี้มันลดได้จริงไหมแล้วมันสมควรแล้วไหมแล้วมันเหมาะสมกับวิถีชีวิตคนไทยแล้วหรือยังไปติดตามกับคุณสุภาใช่ครับ พในช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยกันเลยค่ะ
วิถีชีวิต ที่คนปฏิบัติกันมาก็มาจ๊ะเอ๋กันจนได้ มันจะเป็นยังไงล่ะครับ รถกระบะห้ามนั่งท้ายรถ ห้ามนั่งข้างหลัง คนเขาบอกว่าชีวิตคน คนไทยเนี่ยไม่เหมือน ไม่เหมือนอังกฤษไม่เหมือนอเมริกาไม่เหมือนญี่ปุ่นไม่เหมือนฮ่องกงที่เขาเจริญแล้วเนี่ย แต่วิถีชีวิตคนไทย โดยเฉพาะคนในชนบท
นั่งรถกระบะ ท้ายรถกระบะนี่เป็นเรื่องปกติมาก จะไปทำบุญวันสงกรานต์ก็ใครที่มีรถก็ชวนชวนกันไปเก้าคนสิบคนก็นั่งกันไปข้างหลัง อ้าว แล้วถ้าตำรวจเอาจริงเอาจังขึ้นมาคนเหล่านั้นก็ต้องถูกจับ นี่ใกล้ๆสงกรานต์รถทัวร์ก็เต็มรถโดยสารก็เต็ม คนที่มาใช้แรงงานมาทำงานอยู่ในกรุงเทพใครมีรถกระบะ
นั่งกันไปข้างหลังนั่งนั่งนอนนอนกันไปช่วยกันออกค่าน้ำมัน ออกจากนี่ละโรงงานแถวสมุทรปราการก็ขับกันไปก็เป็นอย่างนี้กันมาทุกปี แล้ววันหนึ่ง บอกว่านั่งไม่ได้แล้ว นั่งแล้วมีความผิด ถามว่าเรื่องนี้เรื่องใหม่เหรอครับไม่ใช่ครับ
กฎหมายนะมีมานานแล้ว เพียงแต่ว่า ปฏิบัติกันมาจนเคยชิน รถพวกนี้ต้องไปจดหมวดทะเบียนที่เรียกว่าเป็นรถขนส่ง เสียภาษีอีกแบบหนึ่ง ป้ายก็อีกแบบหนึ่ง คำว่ารถขนส่งก็แปลว่าต้องบรรทุกของ ถ้าจะมาบรรทุกผู้โดยสาร ในกฎหมายมีว่า จะต้องทำให้มีที่นั่งที่เป็นปลอดภัย การนั่งกันนั่งนั่ง
นอนนอนกันอยู่ข้างหลังอย่างนั้นเนี่ย ไม่ปลอดภัย อย่าว่าแต่ข้างหลังเลยครับ ไอ้แคปข้างหลังที่หลังคนขับ หลังคนนั่งหน้าเนี่ย นั่งไม่ได้นะครับผิดกฎหมาย ยกเว้นเป็นกระบะสองตอนถ้ากระบะสองตอนนั้นนั่งได้มีที่คาดเข็มขัดนิรภัยเรียบร้อย แต่ไอ้แคปข้างหลังเนี่ยเขาไม่ติดเข็มขัดนิรภัย เขาบอกว่า ไม่ใช่ให้ผู้โดยสาร

ผมไปคุยกับรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกท่านหนึ่งมาชื่อ ท่านนันทพงษ์เชิดชู ท่านนันทพงษ์เชิดชูเนี่ยท่านบอกว่า เวลามาจดทะเบียนเนี่ย คนขับรู้ครับ ไม่ใช่คนขับเจ้าของรู้ ว่าคุณจดทะเบียนในนามของรถโดยสาร รถบรรทุก เข้าของฉะนั้นคุณไปโดยสารไม่ได้ แต่ว่าก็ละเลยกันมา จนกระทั่ง
ออกมาเป็นมาตราสี่สิบสี่ ทำไมต้องออกมาตราสี่สิบสี่กำชับล่ะครับ เขาไปสำรวจมาแล้วว่ารถกระบะเนี่ยถ้าไปชนกันแรงๆกับใครเนี่ย ไอ้ที่นั่งข้างหลังเนี่ยกระเด็นกระดอนมา ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต หรือไม่ก็พิการ กระเด็นออกมานอกรถ จำได้ไหมครับแล้วเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยที่ไปชนกับรถตู้ ที่มาจากชลบุรี

คนที่ลำบากใจเนี่ย ก็คือเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมายตำรวจ ในอำเภอในต่างจังหวัดในบ้านนอกเนี่ย ก็คงจะ คอยดูล่ะครับว่าถ้าจะปฏิบัติตามกฎหมายจริงๆชาวบ้านจะว่ายังไงแต่ว่ายังไงก็ออกไว้ก่อนครับ อาจจะปฏิบัติในช่วง สงกรานต์นี้เข้มงวดหน่อย พอหลังจากนี้ จะช่วยกันบรรทุกข้าวบรรทุกของไปงานแต่งงานไปงานบุญไปงานศพนั่งกัน
มาในท้องถิ่นในชนบท ที่ยังไม่มีรถโดยสารวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ผู้ปฏิบัติหน้าที่เขาคงพออารมณ์อร่วย แต่ว่าถ้าไม่ออกกฎหมายไม่มีคำสั่งให้ชัดเจนวันนี้ก็ไม่มีวันเริ่มต้น คราวนี้เริ่มต้นแล้วเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารฉะนั้นใครที่หงุดหงิดกับเรื่องนี้ก็ลองทำความเข้าใจเข้าใจอีกด้านหนึ่งครับว่า ถึงวันหนึ่งนะเราจำเป็นต้องมีกฎหมาย
นี้ ถึงวันหนึ่งเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัย นี่ตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนนี่นอกจากคาดเบลต์แล้วเนี่ย รถตู้ สาธารณะ จะต้องมีสิบสามที่นั่งเท่านั้น ข้างหลังถอดออกไปตัวหนึ่งมีอะไรขึ้นมาคลานออกกระจกหลังได้
ไอ้ตรงเปิดประตูเข้าเปิดประตูออก เอาเก้าอี้ออกไปตัวหนึ่งมีอะไรขึ้นมาก็ออกได้สะดวก เขาจะตรวจรถตั้งแต่ต้นทาง ว่า รถคันไหนบ้างที่ยังไม่เอาเก้าอี้ผู้โดยสารออก แต่ผมบอกไว้เลยนะ เอาเก้าอี้ออกไปหนึ่งตัวสิบสามที่นั่งไม่ใช่พอไปถึงรังสิตมีคนโบกคนสองคนก็รับขึ้นมา ไปถึงอยุธยาบางปะอินมีคนโบกอีกคนนึงก็รับขึ้นมาจากสิบสามคน
เป็นสิบห้าคนเป็นสิบหกคน คนที่นั่งอยู่ดีๆเพื่อนก็มาเบียดเบียดไปเบียดมาเกือบถึงขั้นจะต้องนั่งตักยืนกันก็มีนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะบังคับใช้
วจแค่ต้นทาง ดักตรวจกลางทางด้วย ว่านั่งกันมา สิบสาม ที่นั่งจริงหรือเปล่า ไม่งั้นแล้วก็เกิดกรณี ที่อ่านข่าวไปเมื่อกี้ ซื้อตั๋วแล้วต้องไปปูเสื่อนั่งอะ นี่คือเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย ผมจึงบอกกับคน
ที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ว่าเอาเถอะครับ ใหม่ๆเนี่ย อาจจะ
ขัดกับวิถีชีวิตคนไทยหน่อย แต่ว่าเรื่องนี้ จำเป็นต้องมีกฎ
หมาย เราจะไม่รู้ก็หรอกครับเวลาเขาทำสถิติไว้เนี่ยคนที่
ก็บอกผมว่า เวลารถ กระบะนั่งกันกระบะท้ายเก้าคนสิบคนมี
อะไรขึ้นมาตายเยอะทุกที ให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็น
หลัก ส่วนตำรวจจะ ตำรวจเจ้าหน้าที่ขนส่ง จะอารุมอร่วยกันแค่
ไหนสมมุติว่านี่เขาออกจากวัดมางานเผาศพ แล้วก็วิ่งไป
ถ้ากิโลสองกิโลช่วยกันบรรทุกกันไปด้วยไปส่งกันมาไปส่ง
กันไปเนี่ยนะ ในชนบทเนี่ย อันนั้นก็พอจะอรุมอร่วยก็อรุม
รวยกันไปเถอะครับ แต่ถ้ากรณีวิ่งจากกรุงเทพสมุทรปราการ
จากอ้อมน้อยมุ่งหน้าสู่อุดรธานีอุบลไปถึงหนองคายอย่าง
ไม่ได้คราวนี้ไม่ได้แล้ว เขากวดขัน นี่ก็เรื่องหนึ่ง อีก
เรื่องหนึ่งที่ผมเคยคุยว่า รถติดทุกวันนี้นอกจากสาเหตุ
ลดมากเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเนี่ย ลดกระทบกระทั่งกันนิดนิด
หน่อยบนท้องถนนบนทางด่วน พาคนอื่นเดือดร้อนกันไป
หมดเพราะต้องรอประกัน ต้องรอตำรวจตำรวจมาแล้วก็ต้องรอ
ประกัน ไม่งั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวประกันไม่จ่าย สุดท้ายแล้วเนี่ย
นี่เขาออกคำสั่งกันมาแล้วนะครับ
เรื่องความร่วมมือเพื่อใช้ระบบประกันภัยแก้ไขปัญหาการ
จราจรโครงการ รถชนแล้วถ่ายรูปไว้แยกได้ไม่ต้องรอ
ในรายละเอียดก็คือว่า คนที่ทำประกันภัยไว้เนี่ย ถ่ายรูป
ไว้ แล้วก็แยกรถ แล้วก็เอารถไปเบียดเบียดไว้ข้างทางอย่า
ให้เกกาเขาเขาบอกเสร็จเลยครับว่าวิธีถ่ายภาพนี่ถ่าย
ยังไงถ่ายภาพระยะไกลหรือมุมกว้าง เพื่อให้เห็นช่องทาง
การจราจรและสภาพบนท้องถนน รวมทั้งรถที่เกิดอุบัติเหตุ
ทั้งด้านหน้าด้านหลัง ถ่ายไว้อย่างละภาพเป็นอย่างน้อย อ้าว
ทีนี้พอไปถ่ายใกล้เสร็จถ่ายไกลเสร็จแล้วมาถ่าย
โคลสอัพระยะใกล้เพื่อให้เห็นตำแหน่งและความเสียหาย
ของตัวรถที่ชนกัน ฉะนั้นพอถ่ายไว้อย่างนี้ก็แยกย้าย
รถออกจาก จุดที่มันขวางทางเนี่ย ไปไว้ตรงอื่นได้การ
ดำเนินโครงการนี้ไม่ต้องรอพนักงานสอบสวนและเจ้า
หน้าที่บริษัทประกันภัย โดยผู้เอาประกันภัยและคู่กรณีซึ่ง
จะมีประกันหรือไม่ก็ตามต้องยอมรับหลักฐานตามข้อขอ
บริษัทประกันภัยจะรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นจาก
อุบัติเหตุดังกล่าวนี่เป็นคำแถลงร่วมกันนะเดี๋ยวกล้อง
จะให้ดูอีกทีนึงว่าเขาลงชื่อกันเป็นหางว่าวเลย ไอ้คำแถลงเนี่ยแปลว่า บริษัทประกันภัยทั้งหลายเนี่ยมารับรู้กับ
ไม่ชนกันรุนแรงจริง ถ่ายรูปแยกรถ แล้วต้องเอาอย่างญี่ปุ่น
ไว้โรงพักทั้งคู่เลยนะ ญี่ปุ่นพอชนกันโป้งผมเคยเล่าให้ฟังนะ
มาก็ไม่รู้พูดอะไรกันนะแต่ว่าต่างคนต่างแยกย้าย
เพราะถ้าตำรวจมาเห็นตำรวจเอารถไปไว้ที่โรงพัก สี่ห้า เดือน
เดือนใช้รถไม่ได้เลยตำรวจอ้างว่าเป็นของกลาง
เอาไว้ดำเนินคดี ในที่สุดคนญี่ปุ่นพอชนกันโป้งปั๊บ
โค้งกันคนละทีแล้วก็ถ่ายรูปไม่ต้องถ่ายรูปด้วย
เพราะของเขาเนี่ยระบบประกันภัยเขาประกันชั้นหนึ่งหมด
อย่างมากเสียเวลาหน่อยแลกนามบัตรกัน แล้วก็แยก
โอ้โหของเราชนกันบนทางด่วน ขวางทางเดียวเนี่ย
คนเสียหายนับไม่ถ้วนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ฉะนั้นวันนี้ก็มีสองเรื่องสรุปว่าหนึ่ง
ขอให้เข้าใจเรื่อง การห้ามนั่งรถท้ายกระบะ
เพื่อความปลอดภัยช่วงแรกก็ใครที่นัดแนะกันไว้ว่า
นี่สงกรานนี้ไปรถฉันนะช่วยกันออกค่าน้ำมัน
ออกจากที่ไหนที่ไหนยกเลิกครับไปไม่ได้แล้ว
เขาจับแน่นอนนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ
คุณก๊อฟครับคุณมิ้นครับ ขอบคุณค่ะก็เป็นเรื่องที่ต้องรู้ต้องรู้จักปรับตัวกันด้วย
อย่างที่บอกว่าฟังแล้วมันอาจจะดูขัดกับวิถีชีวิตที่
ที่เคยใช้มาตามปกติแต่ว่ากฎหมายก็คือกฎหมายใช่ไหมคะ
มันต้องเริ่มต้นครับคือบางเรื่องเนี่ยเริ่มต้นใหม่
ยังไม่เข้มแต่ว่าให้มีไว้ แล้วค่อยค่อยเริ่มต้น
ไม่ได้เลยนับถือเลยนะกฎหมายเขาแบบสุดยอดมาก
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเขาเอาชีวิตคนเป็นเป็นเรื่องสำคัญครับ

วันนี้ขอบคุณคุณสุภาพด้วยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่

รถติดจากการรถชนกันแค่บางทีดิฉันขับผ่าน
ไม่เห็นรอยด้วยนะแต่จอดอยู่ เคลียร์กันไม่ได้
คนก็ชะลอดูด้วยทั้งสองฝั่งนะฮะเป็นแบบนั้นไปแล้วก็ทำให้รถติดกันไป